คุณผู้ชมไปกันที่อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นดราม่าร้อนขึ้นมาเลย
นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักน้องเปล่ากิ่งการ
เพราะว่าเธอเคยอยู่ในค่ายได้หมดท่าสดชื่น
แล้วเธอก็ประกาศลาออกมาแล้วประมาณหนึ่งเดือน
ล่าสุดน้องเป่าเกิดของขึ้น
เรื่องมีอยู่ว่าเปล่าเนี่ยกำลังไลฟ์นะคะ
ตอนที่เธอแต่งหน้าทำผมแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แขวะเธอ
ในธรรมนองที่บอกว่าที่เป่าดังได้
เพราะว่าเคยอยู่ในค่ายของเจนนี่ได้หมด

เปล่าได้อ่านก็เลยหัวร้อนขึ้นมา
น้องเป่าตอบกลับไปแบบนี้บอกว่า
เพราะว่าออกจากค่ายถึงดังได้ค่ะ

ชีวิตจริงไม่ได้เป็นคนเรียบร้อย
แต่รู้ว่าควรจะมีมารยาทกับใครค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังคลิปคร่าวๆกันดูจ้ะ ถ้าไม่เข้าไปอยู่ในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นจะดังขนาดนี้หรอ
ใหม่นะคะ รำคาญค่ะไม่ชอบเจ้ามานั่นอยู่รายไม้ไม่ชอบค่ะไปตรงอื่นไป ชีวิตจริงค่ะไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยค่ะแต่ว่ารู้อุ้ยอย่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เป็นคน
ควรจะมีมารยาทกับใครนะคะ ไม่สนใจค่ะ อืมเดี๋ยวมีดราม่าลาวไม่ ได้เออนี่แหละ ประเด็นนี้แหละเออ
ก็เลยมีหลายคนในโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กัน
คือเสียงเนี่ยแตกออกเป็นสองฝั่งค่ะ
บางคนก็บอกว่าเออน้องก็ไม่ควรตอบไปแบบนั้นนะ

กับการที่มาไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊คแบบนี้
แต่อีกฝ่ายเขาก็บอกว่าก็ดีแล้ว

เป่าได้มีโอกาสไปออกรายการไลฟ์สดที่หนึ่ง
เจ้าตัวก็เลยออกมาขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ

หนูก็ขอโทษด้วยนะคะที่เมื่อวานในไลฟ์สดอะค่ะ
หนูว่าหนูยังเป็นมือใหม่อะค่ะ
คอมเมนต์พูดจาแบบรุนแรงเกินไปจริงอะพี่

รื่องอะไรเลยนะคะ เออจริงแล้วเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าโซเชียลมีเดียมันไวค่ะ
เรื่องดราม่งดราม่าต่างเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นได้ง่าย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะอยู่ในวงการบันเทิงนะ
ไม่ว่าจะเป็นคนที่คอมเมนต์เองรวมไปถึงตัวเราเอง
ก็ต้องมีสติกันมากนะเป็นกำลังใจให้น้องเปล่าด้วยค่ะ
ขนาดเราไม่ทำงานในวงการบันเทิงเจอคอมเมนต์บางทีเราก็สติแต

คุณผู้ชมค่ะก็คอมเมนต์ใครก็ดีแล้วกันเนาะ